คุณผู้ชมฮะมาดูปฏิบัติการระทึกนะครับ
เพราะว่าเกิดจากการที่ตำรวจต้องการที่จะจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ
แล้วก็ตำรวจของสพบพลอยจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เขามีการวางแผนในการล่อซื้อ
และจากนั้นให้ตำรวจแสดงตัวในการจับกลุ่ม
แต่ปรากฏว่าคนขายยาเสพติดยิงใส่สายลับ
และยิงใส่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ชุดปฏิบัติการอีกห้าสิบนายต้องโอบล้อมบ้านหลังนี้ไว้
เพื่อที่จะทำอะไรก่อนรู้ไหม
เข้าไปช่วยเหลือตำรวจและสายลับที่นอนบาดเจ็บถูกยิงอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ไปดูช่วงของการเจรจากับคนร้ายหน่อยนะฮะ
นิวนิวนิวภูมิกับ
เป็นไง ใครจะยิง
ไม่ใช่นี่มันตำรวจมาจากที่อื่นเฮ้ยเคยเจอกันไหมเหรอ ตำรวจที่อื่น

ทำไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เนี่ย ก็ถึงมาผมต้องมาคุยเนี่ย
ตำรวจที่อื่นไม่ใช่ตำรวจในบ่อทองตำรวจบ่อทองนิวรู้จักใครบ้างอะ
อยากจะคุยกับใครหนูอยากคุยกับใครรู้จักใครบ้าง ผมอยากคุยกับแม่ แม่อยู่ไหน แม่
ว่าว่าใช่ใช่
แฟนเข้าไปแล้วเรามีปืนแล้วเราจะเข้าไปไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรายิง
เดี๋ยวเรายิงแฟนอะทำไงอะ
นี่ครับช่วงเวลาที่ทางตำรวจซึ่งใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็ใส่เสื้อเกราะได้พูดคุยกับคนก่อเหตุ

ที่อยากจะเอาเคาะออกมาก็คืออยากจะเอาสายลับ
กับตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็นอนอยู่หน้าบ้านนอนบาดเจ็บอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เอาออกมาเพื่อไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็ต้องใช้การเจรจากับคนร้ายก่อน
เพราะคนร้ายมีอาวุธปืนนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อคืนนี้

นะครับทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย

คนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองใส่เสื้อเกราะเนี่ยนะครับ
เดินทางมาถึงบริเวณห้องเช่าเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสิบเอ็ด หมู่สี่ ตำบลธาตุทอง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษหรือว่าหน่วยสวาสตร์กว่า ห้าสิบ นายนะครับ
ได้เข้าโอบล้อมห้องเช่าเลขที่แปดนะฮะ
หลังจากที่ผู้ต้องหาก็คือนายนิวหรือนายวัฒนยูโชธนะครับ
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายยาบ้าเนี่ยนะฮะ
ได้ก่อเหตุยิงดาบตำรวจชินเก่งสิริอายุ สามสิบเก้า ปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดพบหมู่ป้องกันและปราบปรามของสพเสม็ด
แล้วก็มาช่วยราชการที่ชุดยาเสพติดสืบสวนของภูทรจังหวัดชมบุรี
รวมถึงนายนิวได้ยิงนายภูวริสแซ่ลีอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นสายลับของตำรวจจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็คนร้ายก็ขังตัวเองอยู่ภายในห้อง
แต่คนเจ็บก็นอนบาดเจ็บอยู่หน้าห้องนะครับ
ก็มีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการพูดเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ให้ภรรยาของคนร้ายมาช่วยเกลี้ยกล่อม

และทีมแพทย์ต้องรีบนำดาบตำรวจชินส่งโรงพยาบาล

ได้รับการถูกยิงบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่า ดาบตำรวจดาบตำรวจชินเก่งสิริ
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
แล้วก็ทีนี้ฮะการควบคุมตัวผู้ต้องหาออกมาเนี่ยนะครับ
ผู้ต้องหามีทั้งอาวุธปืน
ก็ยังสวมเสื้อเกราะของตำรวจด้วย
นี่แหละครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
คือดาบตำรวจชินผู้ตายได้ให้สายลับ
ก็คือนายภูวริสทำการล่อซื้อยาเสพติดจากนายนิว
เพราะว่ามีการขยายผลมาจากผู้เสพ
จนกระทั่งรู้ว่านายนิวหรือว่านายวัฒนยูเนี่ย

ให้สายลับทำการล่อซื้อยาเสพติด

แล้วก็ดาบตำรวจชินก็ได้แสดงตัวขอจับกลุ่ม
คนร้ายจึงใช้อาวุธปืนที่พกอยู่ยิงใส่ดาบตำรวจชิน
กระสุนเข้าที่ใบหน้าจำนวนหนึ่งนัด
แล้วก็ดาบตำรวจชินล้มลงอยู่หน้าห้องที่เกิดเหตุ
และคนร้ายยังยิงเข้าไปในรถตำรวจซึ่งมีสายลับก็คือนายภูวริศอยู่ในรถ
จนนายภูวริสก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เบื้องต้นจากการตรวจค้นพบยาเสพติดเป็นยาบ้าจำนวน สี่พัน เมตร
แล้วก็อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามมของคนร้ายหนึ่งกระบอก
ก็มีการควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นปฏิบัติการระทึกเลยนะคุณ
แล้วก็ทำให้สูญเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นดีไปอีกหนึ่งนายนะครับ